ส่วนคลิปนี้คุณผู้ชมเวลาถอยรถคุณผู้ชมเคยไหม
ถอยแล้วมันยังเบียดฝั่งนี้ไป
แล้วก็ขยับไปข้างหน้าถอยใหม่อีกรอบนึง
หรือบางทีมันเบี้ยวไปหน่อยรถเราเบี้ยวไปหน่อย
คันนี้ก็เป็นเหมือนกันถอยเก้กังเก้กัง

คือคือจังหวะที่เขาถอยอะถอยจะเข้าบ้านอะ
คุณสังเกตฝั่งซ้ายสิมันชิดไปไหม มันชิดไปก็ชิดไปหน่อยฮะ
ถ้าเกิดว่ามีคนนั่งอยู่ฝั่งซ้ายนี่ลงเปิดประตูลงไม่ได้แล้วนะ
ลงไม่ได้ครับคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะก็เลยขยับอีกรอบหนึ่ง
จังหวะนี้แหละมาชนบ้านเจ้าของกล้องวงจรปิดฮะค่ะชนเข้าไปเต็มเต็มเลย
ประตูรั้วโอ้โหโดนชนไปอย่างแรงชำรุดเลย
ข้าวของที่วางอยู่กระเด็นเลยฮะ ระหว่างนั้นเนี่ยได้ยินเสียงเร่งเครื่องด้วยนะ
คือไม่รู้ว่าคนขับเก๋งคันนี้คุณผู้ชมเหยียบคันเร่งค้างไว้หรือเปล่าสักพักหนึ่ง
มีเด็กที่นั่งอยู่ข้างหลังลงมาจากรถครับวิ่งมาที่ประตูบ้าน
แล้วก็วิ่งกลับเข้าบ้านไปครับ หลังจากนั้นรถเก๋งคันนี้
จึงได้ถอยเข้าบ้านไปคนขับเป็นผู้ชาย
แล้วก็เดินลงมาจากรถครับนี่ฮะเสื้อฟ้าฟ้านี่เดินอาดอาดอาด
ที่บ้านฝั่งตรงข้ามของเขา แล้วก็มาสำรวจดูความเสียหาย
เอามาโพสต์ไว้ครับ แล้วก็มีข้อความติดแฮชแท็กว่า
ขับรถระมัดระวังแล้วก็อุทาหรณ์ครับมีคนไปถามสาเหตุ
ตั้งคำถามว่าเอ๊ะหรือว่ามือใหม่หัดขับหรือเปล่า
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมปรากฏคนโพสต์ให้ข้อมูลว่า
ไม่ใช่มือใหม่เขาขับมานานแล้วแต่สงสัยจะเมา
แล้วก็เป็นห่วงด้วยเป็นห่วงเด็กผู้หญิงที่วิ่งลงไปแบบนั้น
เพราะว่ารถเก่งก็ยังติดเครื่องอยู่เกิดจู่พุ่งมาอีกรอบหนึ่ง